บางทีเห็นเขาทำอาหารกันอันไหนน่าทานก็เอามาเรียนแบบ

โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับร่างกายหรือว่าสารเคมีต่าง
คือล่าสุดวัยรุ่นเชียงใหม่ขอซื้อผงยาใช้ภายนอก

สมาคมการค้าร้านขายยาจังหวัดเชียงใหม่นะครับโพสต์รูปภาพเตือนนะฮะ
ผู้ที่เอาผงพิเศษผงวิเศษใช่ไหม
เนี่ยฮะนะครับไปอุดฟันเนี่ย

นายวิรัติหวังซื่อกุลนะครับ
นายกสมาคมการค้าร้านขายยาจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
กรณีกลุ่มเพศรัชกรนะครับ
พบวัยรุ่นมาซื้อผงพิเศษ

เบื้องต้นเนี่ยสมาชิกร้านยาสามร้อยแห่ง
ก็ร่วมกันตรวจสอบหาที่มาของโพสต์ดังกล่า

ผู้ซื้ออาจจะสับสนของผลิตภัณฑ์
ยาที่ใช้ภายนอกกับสำหรับยาที่ใช้ในช่องปาก
เช่นเดียวกับเพศรัชกรหญิงรุจิลาหวัง ซื่อกุลอ่านี่ค่ะ
อันนี้มันผงพิเศษส่วนนี้เป็นวิเศษนิยม

คือถ้าถ้ารุ่นใช้คำว่ารุ่นเรานะ

รุ่นเราต้องเคยใช้ผงวิเศษฮะ

ใช่แทนยาสีฟันได้เลย
มันคนละอย่างกันนะผงพิเศษ

เอาไปโรยแผลก็มี อะไรประมาณนี้
แต่วิเศษนิยมเนี่ยเป็นยาสีฟันนะครับ
นี่แหละฮะอาจจะสับสนนะครับ

เป็นการเอาผงยาใช้ภายนอกมาใช้ผิดประเภทนะครับ

ตอบออกมาก็ถามทางแอดมินเหมือนกันนะคะ

ตามไม่ได้ว่าว่าจังหวัดไหนอะค่ะ
แบบพิจารณานิดนึงให้ซื้อร้านที่มีเพศรัชกรประจำอยู่
แล้วก็ให้ข้อมูลให้ครบถ้วน
เพศรัชกรจะได้เป็นคนคัดกรองว่ายาตัวนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่า
หรือบางทีใช้ตามเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ละตัวมันมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
เพศรัชกรย้ำเลยนะครับว่าผงยาใช้ภายนอกมีส่วนประกอบของยา
ซันฟานิลามายนะครับเป็นยาปฏิชีวนะ
อันตรายควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์แล้วก็เพศรัชกรครับ
หากมีผู้ใช้แล้วมีอาการแพ้นะฮะ
อาจจะมีอาการปากบวมพองหรือว่าแพ้รุนแรง
ผิวหนังเกิดตุ่มหนังลอกผู้พองได้นะ
การหาซื้อและใช้ยาควรแจ้งให้เพศรัชกรทราบ
ว่าคุณเอาไปใช้ทำอะไรเขาจะได้แนะนำให้ท่านอย่างถูกต้องครับ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็หาความรู้นะคะ
ก่อนที่จะทำตามบางทีมันไม่ได้ถูกต้องทุกเรื่องนะคะ